หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้นะครับไปดูพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแม้จะมีท่าทีแข่งขันในการทำงานนะครับ
แต่ว่าในบางมุมก็แอบมีท้ออยู่บ้างติดตามในหนึ่งนาทีมีเฮครับ
หนึ่งนาทีมีเฮ สนับสนุนโดย ยาดมตราโป๊ยเซียน
ยงสะท้อนจากใจของนายกสมาคม

ที่ยิ่งใหญ่ ย่อมมาพร้อมความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง
แล้วยิ่งตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยด้วยแล้วนั้น
ก็ย่อมจะรับแรงกดดันอันล้นหลาม
และนี่คงจะเป็นเสียงสะท้อนจากใจของคนเป็นนายก
หลังต้องเจอกับหลากหลายปัญหาในวงการลูกหนังไทย
เดินไปตรงนี้ก็มีแต่แสงดาวนะครับ
แม้แต่แสงจันทร์และแสงตะวันก็ไม่มีครับแม้แต่แสงจันทร์และแสงตะวันก็ไม่มี
ท่านครับ ฟังแล้วเนี่ยรับรู้ถึงความหนักอกหนักใจของท่านจริงๆครับ
และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ